เคยตอนเด็กประจำไม่ได้แคะหรอกครับ
อันนี้เขาไม่รู้ว่าเขาทุบหรือเขาแคะนะ
เขาเอารถไปซื้อรถจักรยานยนต์
โอ๊ยนั่งนับกันเพลินแล้ว

หนักค่ะเพราะว่าเรื่องดีแบบนี้นะคะเขาสร้างความฮือหาอย่างมากเลยในโลกโซเชียลนะคะ
โดยเพจ Facebook นะคะ ชื่ออาคมเจริญยนต์ มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าชลบุรีอืม
ได้โพสต์ภาพพนักงานในร้านนะที่ช่วยกันนั่งนับเงินเหรียญแบบนี้
ต้องบอกว่าเกณฑ์กันมาคือทุกคนเลยครบคนเลย
มีข้อความระบุว่าทายสิหมดนี่กี่เหรียญ
หมดได้กี่เหรียญลูกค้าบอกเก็บเงินทุกวัน
สุดยอดเลยค่ะ นับกันเพลินไปเลยอ่าครับ
ซึ่งทีมข่าวก็ลงพื้นที่นะคะพูดคุยกับนางสาวสุวรรณาชุนรำอายุ สามสิบห้า ปี
พนักงานฝ่ายขายของร้านอาคมเจริญยนต์สาขาเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าลูกค้าที่มาที่ร้านมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ
พร้อมหอบเงินเหรียญมาด้วยสองลังค่ะ

ใช่ค่ะสองรังซึ่งก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามาเนี่ยได้มาสอบถามโทรมาสอบถามราคารถก่อน
แล้วก็ถามก่อนว่าถ้านำเงินเหรียญมาซื้อเนี่ยทางร้านจะสะดวกรับไหม

ทางร้านบอกว่ายิงลีค่ะ

มาเลยยินดีอะก็เกณฑ์พนักงานมาช่วยกันนับอย่างที่เห็นกันในภาพเลย

แล้วนับด้วยเหรียญ นับด้วยเหรียญ
แต่ว่าพี่ฝนว่าเร็วนะ นับแค่ ยี่สิบ นาทีเอง

ซึ่งพนักงานก็นับไปคงจะยิ้มไปคงจะสนุกกันอะ สนุกเนอะ
นึกถึงตอนเด็กๆที่เราแคะกระปุกอะ อย่านะเวลาหยอดกระปุกทุบมาแต่ละที ครับ
พี่ฝนบางทีก็ได้เป็นหมื่นเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นนะเออเต็มนี้ได้เป็นหมื่นเหมือนกัน ทำเล่นไป
ซึ่งพนักงานบอกว่ายินดีนะคะ ถ้าใครอยากจะเอาเหรียญมาซื้อรถแบบนี้อีกก็ยินดีนะ
แล้วก็ไม่คิดค่านับเงินด้วยนับฟรีนะไม่คิดค่านับเพิ่มด้วย
ลองคิดเล่นนะพี่ฝน มีคนสนใจเนี่ยเอาเหรียญเนี่ยไปซื้อรถออกรถแบบนี้
งั้นที่โชว์รูมแห่งนี้ ลองเปลี่ยนไหม เป็นตู้เลย ตู้จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์
ตู้จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ก็คือยังไงคะ?
ก็เอาก็เอาเหรียญหยอดหยอดหยอดในตู้แล้วเดี๋ยวมอไซค์มันก็จะไหลออกมาเอง
เมื่อไหร่จะเต็มอะ โอ้
แต่ก็ถือเป็นเรื่องน่ารักนะ เออแต่ไม่รู้ว่ากระปุกที่แคะไปเนี่ยของตัวเองหรือของลูก น่ารัก
ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็คงจะเก็บเองอะเนาะ
ต้องเก็บเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ารักขอชื่นชมนะคะ
เป็นแรงบันดาลใจให้เราเลย เราอยากจะแคะกระปุกแบบนี้ไปซื้อบ้านเงินสด จะมีคนนับให้เราไหม อืม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชม